คุณผู้ชมคะวันนี้สารรัฐธรรมนูลได้อ่านคำวินิจฉัย
ในคดีที่นายนัทพรโตประยูนอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ได้ยื่นคำร้องนะคะเพื่อขอให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย

ว่าการกระทำของแก่นนำกลุ่มราษฎร
ที่ชุมนุมปราศัยเมื่อ สิบ สิงหาคมปี หกสาม
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
แล้วได้มีการเสนอเรียกร้องสิบข้อเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันนะคะ
ว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่
สารพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของผู้ที่ถูกร้อง

นายพานุพงศ์จัดนอกหรือไม้ระยอง
นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง
ที่ได้มีการปราศัยหลายครั้ง
เรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันสิบข้อ
ถือว่าเป็นการกระทำที่มีเจตนาล้มล้างการปกครอง
มีการกระทำที่มีเจตนาทำลายล้างสถาบันพระมหากษัตริย์โดยชัดแจ้ง

ทำเป็นขบวนการปลุกระดมใช้ข้อมูลเป็นเท็จ
บ่อนทำลายใช้สิทธิ์ไม่เป็นไปตามหลักการประชาธิปไตย
ไม่รับฟังความเห็นของผู้อื่นยุโยงปลุกปั่น
และการกระทำนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในที่สุด
วินิจฉัยว่าการกระทำของผู้ถูกร้องล้มล้างการปกครอง
ให้เลิกการกระทำดังกล่าวในอนาคตตามรัฐธรรมนูญมาตรา

ตามมาจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับนอกจากจะผูกพันกับผู้ร้องทั้งสามคนแล้วนะครับ
ยังผูกพันกับกลุ่มคนที่เคยกระทำการในลักษณะเดียวกันไม่ให้ไปกระทำซ้ำอีกนะครับ
และยังเป็นบรรทัศน์สำหรับบุคคลทั่วไปด้วยหลังทราบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
รุ้งปนัสยาบอกว่าไม่ยอมรับคำวินิจฉัยในครั้งนี้นะฮะ
และประกาศจะเดินหน้าเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันต่อไปอันนี้รุ้งบอกนะครับ ค่ะ
ขณะเดียวกันนายกฤษดางนุจจรัสทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
ก็พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ แล้วควรจะ คือผมผิดหวังคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่เพราะว่
ตัดสินมาแล้ว ฝ่ายเราแพ้นะ ไม่ได้ผิดหวังตรงนั้นแต่เราผิดหวังตรงที่ว่า ทำไมสั่งมาแบบนี้
ผมคิดว่า ข้อวินิจฉัยนี้สังคมควรจะตรวจสอบ นานาชาติควรจะตรวจสอบ
แล้วควรจะ ต้องมีคำตัดสิน จากศาลใดศาลหนึ่งว่ามันไม่บังคับไม่ได้
ขณะที่นายนัท พรโต ประยูนผู้ยื่นคำร้องนะครับนานาชาติควรจะ
เชื่อว่ากระบวนการหลังจากนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงอายการที่จะนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไปดำเนินคดีอาญาต่อไปนะฮะ
และจากคำวินิจฉัยนายณัฐพรบอกว่าจะทำให้คำร้องเอาผิดและยุบพรรคก้าวไกล
ไปยื่นคำร้องกับกรกตไว้น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น
ส่วนนายปิยบุตรแสงกระหนกกุลแกนนำกลุ่มก้าวหน้าบอกว่าผลที่จะตามมาหลังจากนี้
คือจะมีผู้ยื่นคำร้องให้ดำเนินคดีอาญากับผู้ที่ออกมาเคลื่อนไหว
เพื่อให้ยุติการวิพากษ์วิจารณ์และนำไปสู่เป้าหมายร้องให้ยุบพักการเมือง
ซึ่งนายปิยบุตรมองว่าน่าจะทำให้เกิดความขัดแย้งทางความคิดในสังคมหนักขึ้น
นี่ประมาณอย่างนี้นะฮะความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองในวันนี้นะครับ